คุณผู้ชมคะข่าวนี้อยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ว่าอยากให้ล็อกประตูรั้วบ้านอะไรให้ดีนะ

สาวแม่ลูกอ่อนเขาอยู่ในบ้านตอนกลางคืน
แล้วปรากฏว่าประตูรั้วกำลังทำใหม่แล้วล็อกไม่ได้
แล้วมีผู้ชายคนนี้ที่มีประวัติอาการทางจิตเข้ามายืนอยู่ในบ้าน

ก็เลยไปเรียกเด็กในบ้านให้มาช่วยให้ชายผู้ชายคนนี้ออกไป
ปรากฏว่าเด็กที่มาบอกคนที่สติไม่ดีเนี่ยนะคะ
กลับถูกทำร้ายโดยการตบหน้านะคะ
สรุปเหตุการณ์นี้ต้องไปตามคนในหมู่บ้านเนี่ยมาช่วยกันหลายคนเลย
ในการนำผู้ชายคนนี้ออกจากบ้านไปส่งโรงพยาบาล
ไปดูช่วงบางช่วงบางตอนนะคะ
ผู้ชายคนนี้มายืนจ้องหน้าผู้หญิงถึงในบ้านค่ะ ฮะ มาอย่างนี้ โอ้บ่าแอวบ้านปะเขา
บ่เอา อันตราย ปิกเลย ผมไม่อู้เลยเหรอ เองจ้ะผมอย่างอะ อยู่เฉย โอ้ยยาวเหรออ่อนใหญ่นะ เอาแต่หรือเปล่า เอาเลยปึ๊บ แค่ใส่ โอ้เห็นไหมคะเข้ามาถึงในบ้าน
มายืนจ้องหน้าเจ้าของบ้านตอนมืดแบบนี้
แล้วก็ยังไปทำร้ายคนในบ้านเขาอีก นะคะ ค่ะ
คุณผู้ชม พอให้คนในบ้านไปไล่ออก

ที่สำคัญถูกขู่จะฆ่าให้ตายอีกนะคะ
สุดท้ายต้องมีการไปตามคนในหมู่บ้านหลายคน

ให้มาช่วยจับผู้ชายคนนี้ออกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เรื่องของเรื่องคือสาวแม่ลูกเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน

เธอก็เลยมาดูก็เลยเห็นผู้ชายคนนี้คือเขาสติไม่ค่อยดีอะนะคะ

แล้วที่สำคัญเนี่ยนะมีประวัติหลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นประวัติการเสพยาเสพติด
เขาเคยรักษาอาการทางจิตในโรงพยาบาลมาแล้ว
และที่สำคัญประวัติอันนี้น่ากลัวค่ะ
เคยก่อเหตุฆ่าปาดคอหญิงสาวข้างบ้านมาแล้ว
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มาอยู่ในบ้านมายืนจ้องหน้าเธออยู่นะคะ
และที่สำคัญเข้ามาได้เพราะว่าประตูรั้วบ้านเธอเนี่ยกำลังทำใหม่ก็เลยล็อกไม่ได้
สุดท้ายเธอวิ่งไปล็อกประตูบ้านแล้วก็ตามคนมาช่วย
แล้วคนที่มาช่วยเธอก็ถูกตบหน้าเข้าไปอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
แล้วก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยมาช่วยไล่กันอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็พาตัวออกไปได้ล่ะค่ะ
ผู้ชายคนนี้ถามตอบไม่รู้เรื่องนะคะพูดจาไม่รู้เรื่องสุดท้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ที่น่ากลัวคือผู้ชายคนนี้กลัวค่ะชาวบ้านกลัวนี่นี่ออกมากันเต็มไปหมดเลย
คนแถวนี้ก็กลัวกลัวว่าเดี๋ยวเนี่ยไปไปส่งโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมแล้วถ้าออกจากโรงพยาบาลมาอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาสร้างความหวาดกลัวให้เธออีก
ก็เลยอยากให้ญาติพี่น้องเนี่ยดูแลให้ดีกว่านี้นะคะออกมาแบบนี้หลายคนก็กังวลนะคะเรื่องของความปลอดภัยด้วย